วิด สิบเก้า นะคะ มาดูภาพรวมของสถานการณ์โควิด สิบเก้า จากการแถลงของสบคกันหน่อยนะคะ
มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม หนึ่งหมื่นสี่พันยี่สิบเก้า ราย
อาการดีขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ราย
เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งร้อยแปดสิบรายนะคะ
รวมแล้วมีผู้เสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบสาม ราย
ผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม รายค่ะ